การวางผังบ้านเรือนไทยนั้นหน้าบ้านจะหันไปทิศทางใดก็ได้
ยกเว้นทิศตะวันตก เช่นหันให้แนวยาวตามตรงกับทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เพื่อเลี่ยงแสงแดด และให้บ้านได้รับลมเต็มที่จากทางทิศใต้
ส่วนทางขึ้นบ้านหันออกไปสู่ถนนหรือคลอง
บ้านไทยระบายลมผ่านร่องตามพื้นกระดานผนังและหน้าจัว
ห้องต่างจึงตั้งอยู่ตรงส่วนใดของชานบ้านก็ได้เพราะสามารถระบายลมได้ตลอด
การวางผังบ้านอย่างเสรีเช่นนี้มีสิ่งสำคัญอยู่สิ่งเดียวคือ
หัวนอนของผู้อยู่อาศัยจะต้องหันไปทางทิศใต้
ซึ่งถือเป็นทิศมงคล ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน